อยู่กันที่เรื่องของงานแต่งแต่ว่างานแต่งครั้งนี้ทำให้กับเจ้าสาว
ชาวปัตตานีช็อกเป็นลมเลย
เพราะอะไรเงินสินสอดหายไปกลางงานอะคุณผู้ชมฮะ
ต้องหามเลยครับคุณผู้ชมหามขึ้นเปรย์แบบนี้เลย ค่ะ
เหตุเกิดที่ตำบลราตาปัญญังอำเภอย่าริงครับ
คนร้ายเนี่ยปีนบ้านเข้าไปขโมยเงินงานแต่งของบ่าวสาว
ช่วงที่กำลังจัดงานแต่งอยู่เลยอะ โอ้โห โอ้โห
เจ้าสาวกับแม่เจ้าสาวช็อกเลยหมดสติเลยต้องเรียกกู้ภัย
ประถมพยาบาลนำตัวไปดูอาการต่อที่โรงพยาบาลครับ
แขกในงานนะอุตส่าห์จะมาร่วมแสดงความยินดี
ตกใจกันใหญ่ช็อกกันใหญ่ เหตุเกิดวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สิบแปด อืม
กันยายนตอนสิบหกนาฬิกาครับ มาฟังเจ้าบ่าวเล่าหน่อย ค่ะ
เจ้าบ่าวชื่อคุณซาเพียนมะแซนเนี่ยเล่าว่าในวันงานเนี่ยคนเยอะ
คนเยอะมากตัวเขาที่เป็นเจ้าบ่าวไปช่วยจัดรถอยู่ที่ที่
จอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็ คอยต้อนรับแขกที่มาในงานเออ
คุณผู้ชมสักพักหนึ่งพี่สาวของเจ้าบ่าวมาบอกเขาว่า
เฮ้ยซาเพียนซาเพียนเงินกับมือถือของพี่สาวหายไป
พอโทรไปคุณผู้ชมโทรติดด้วยนะแต่โดนตัดสายไปครับ
แล้วคนที่ถือมือถือไว้ปิดเครื่องหนีไปเลย
เจ้าสาวกับแม่เจ้าสาวพอรู้เรื่องนี้เข้า เริ่มระแวงแล้วเฮ้ย
เอาแล้วเงินน่ะเงินที่เก็บไว้ในห้องข้างบนบ้านชั้นสองไง
อยู่หรือเปล่าเนี่ยพอไปดูปรากฏเงินที่เก็บไว้ในกระป๋องสี
หายไปครับหายไปหมดเลยอะ แล้ วห้องนั้นล็อกไว้อย่างดีนะ โ ห
คุณผู้ชมแต่ตอนเข้าไปไปเจอว่าเศษฝ้าบนผนังด้านบนมันตกหล่นอยู่
คนร้ายมาจากทางนั้นหรือเปล่าก็ทำให้แม่เจ้าสาวกับเจ้าสาว
สุดเป็นลมล้มพับไปเลยญาติต้องโทรเรียกรถกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลครับ
ฝั่งเจ้าบ่าวยังบอกอีกว่าเสียใจอย่างมากเลยที่เกิดเรื่องแบบนี้เนี่ย
วันแต่งงานวันมงคลน่ะ ตำรวจสอบประคำพยานและเร่งติดตามตัวคนร้าย
อย่างเต็มที่เลยตอนนี้เบื้องต้นเจอผู้ต้องสงสัยแล้วครับ
เดี๋ยวจะนำตัวมาสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
งานแต่งงานที่จัดที่บ้านเนี่ยนะต้องหาคนเฝ้าเลยนะ
ของมีค่าสินสอดของมั่นของอะไรที่อะไรมาเนี่ย
มันวุ่นวายคนเยอะ เออนะครับ ครับ